นี่ครับ คือรถนี่เดินหน้าข้ามฝั่งไปเลยนะครับ ดูนะครับมี
หนูน้อยสองคนพอเห็นว่ารถมันเคลื่อนตัวออกไปเองเนี่ย
นี่แม่ของเด็กนะครับวิ่งตามรถตัวเองมา โอ้โห คือโชคดีหลายอย่างนะ อ่าอย่างตอนที่อันนี้ตอนที่คุณแม่มาถึงนะแล้วมาจอดรถจะลงไปซื้อของ นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ดับเครื่องก็คงเห็นว่ามีลูกสองคนอยู่บนรถ นี่นะครับ แอืม ค่ะ ล้วหลังจากนั้นก็เป็นเหมือนที่ท่านเห็นนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในรถนะ
แต่คุณแม่คงจะตอนนี้มันจอดแล้วแต่ว่าอยู่ดีมันเคลื่อนตัวไปเลย
แล้วน้องสองคนเปิดประตูแล้วชวนกันกระโดดออกมาฮะ
ดีนะไม่ไปชนรถคันอื่นบนถนนเขานะครับแต่ก็เข้านู่นนะฮะฝั่งตรงข้ามร้านค้าของชาวบ้าน
เจ้าของคลิปคือคุณโอ๊ตนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะฮะ
คุณโอ๊ตบอกว่าอย่างนี้ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะ
ก็ตามภาพแล้วครับทุกผู้ชมครับ รถพุ่งข้ามถนนไปชนกับร้านค้าฝั่งตรงข้าม
โชคดีที่ไม่ได้พุ่งไปเร็วแล้วก็แรงไปหยุดอยู่ที่ร้านค้าฝั่งตรงข้ามนะฮะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปช่วยกัน คือพอไปดูที่รถเนี่ยฮะ
รถนี่อยู่ที่เกียร์นี่อยู่ที่ตัวดีนะตัวดีคือเดินหน้า ค่ะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าเด็กสองคนที่อยู่ในรถเนี่ยช่วงที่แม่ลงไปจากรถ
แม่คงจะเข้าตัวพีนะหรือไม่ก็ตัวเอ็น
แล้วเด็กอาจจะเล่นกันไปแล้วแล้วไปโดนเกียร์หรือเปล่า
แต่ถ้าเข้าตัวพีมันต้องกดปุ่มนะกว่าจะโยกลงมาแม่อาจจะเข้าเอ็นไว้หรือเปล่า
ถ้าเข้าเอ็นนิดเดียวมันมาดีได้เลยนะคะ แล้วไม่ได้ใส่เบรกมืออะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
จังหวะนี้มันก็ทำให้รถเนี่ยมันไหลไปออกตัวไปแล้วพวงมาลัยอาจจะหักขวาอยู่อย่างนี้
ใช่ไหมไม่งั้นมันจะไปอย่างนู้นได้ยังไง ดีที่เด็กลงมาได้ทัน
เด็กเห็นรถไหลก็เลยเปิดประตูแล้วก็กระโดดออกมาก่อนเลยนะครับ
ส่วนร้านค้าที่รถคันนี้พุ่งมาชนเนี่ยคุณโอ๊ตเจ้าของคลิปบอกว่าร้านป้าคุณโอ๊ตเองนะครับ
ทางแม่ของเด็กก็มารับผิดชอบค่าเสียหายเรียบร้อยแล้ว
คิดว่า น่าจะเกิดจากการเข้าเกียร์ค้างไว้ครับหรือไม่ก็ถ้า อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็น เด็กอาจจะไปโดนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ดับเครื่องเอาไว้ครับ

ใช่ครับ อ่า
คุณโอ๊ตก็เลยเอาคลิปนี้มาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์กันนะครับ
อย่าประมาทนะฮะ โชคดีที่ไม่มีความสูญเสียอะไรมากกว่านี้นะครับ